ประเด็นอื่นๆกันหน่อยมาดูเหตุการณ์นี้ที่นครราชสีมานะคะเรื่องราวของเด็กชายวัยเก้าขวบที่ถูกสุนัขพันธุ์ร็อตไวเลอร์สามตัวรุมขย่ำคือจริงๆแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบสองมกราคมแต่ที่ต้องมาพูดถึงในวันนี้ก็เพราะว่าเจ้าของสุนัขไม่ยอมจ่ายเงินชดใช้เยียวยาตามที่ตกลงกันไว้แล้วดูแผลของเด็กค่ะ คือเด็กเนี่ยแผลเวอะหวะเลยนะคะต้อง โอ้โห
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าของสุนัขไม่ยอมจ่ายล่าสุดเจ้าของสุนัขบอกว่าก็ไม่มีเงินนะครับก็สตังค์ไม่พอที่จะจ่ายขอทยอยจ่ายได้ไหมเยียวยาเนี่ยเยียวยาแน่นอนแต่ทยอยจ่ายได้ไหมมาคุยกันอีกรอบได้ไหมเด็กชายวัย๙ขวบคนนี้นะคะถูกรอสไวเลอร์๓ตัวรุมกัดที่บ้านในตำบลขุนทองอำเภอบัวใหญ่จังหว

เจ้าของสุนัขบอกว่าจ่ายแค่สองแสนได้ไหมล่ะ ก็เลยยังตกลงกันไม่ได้เรื่องของค่าเสียหายอะค่ะ

ของหมาเขาตกตอนตกลงกันเมื่อวันที่เก้า ว่าจะให้ล้านสาม
วันวันศุกร์ ว่าจะไป โรงพักจะทำไปจะไปทำ เจรจากัน ตกลงกัน
แต่เขาบ่ายเบี่ยงเขาไม่ยอมจ่ายครับ เขาว่าจะให้แค่สองแสนครับ
นี่ค่ะคุณพ่อของเด็กก็เลยบอกว่ารู้สึกว่าครอบครัวไม่ได้รับความเป็นธรรมอะค่ะ
ก่อนหน้านี้เจ้าของสุนัขก็เคยเข้ามาดูแลมาพูดคุยช่วยค่ารักษาค่าเดินทาง ห้าหมื่นสองพัน บาท

แต่ตอนหลังเริ่มหายเริ่มกลับคำเริ่มไม่ยอมเยียวยาตามตกลงครอบครัวมองว่าจำนวนเงินที่เรียกร้องไปมันเทียบไม่ได้เลยนะกับชีวิตและความเจ็บปวดของลูกชาย
ทุกครั้งที่ลูกร้องด้วยความเจ็บปวดคนเป็นพ่อเป็นแม่ทนไม่ได้อะค่ะ
สภาพร่างกายและจิตใจของลูกมันไม่เหมือนเดิมแล้ว
เผื่อเจ้าของสุนัขจะรับผิดชอบให้มากยิ่งขึ้น
คุณพ่อบอกว่าจะต่อสู้เพื่อลูกให้ถึงที่สุดค่ะ
ทีนี้ค่ะเจ้าของสุนัขบอกแบบนี้เจ้าของสุนัขชื่อว่านางอังคณาอินทิราชอายุสี่สิบ
เธอบอกว่าไม่รู้เลยว่าสุนัขมันหลุดออกไปตอนไหนออกไปทางไหนยังไม่รู้เลย

คือถ้าพบว่ารั้วลวดหนามที่ขึงไว้รอบฟาร์มมันมีรอยชำรุดมีรอยโหวช่องโหวอะไรแบบนี้เขารีบซ่อมทันทีนะ

แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหลุดไปทางไหนหลุดไปเมื่อไหร่
แต่เจ้าของสุนัขบอกว่ามันชอบขุดดินขุดหลุมอะพี่อุ๋ยเนี่ย

นี่มันขุดหลุมแล้วมันมุดไปค่ะ

หลุมริมรัวแล้วมุดออกไป

เจ้าของสุนัขบอกว่าติดต่อผู้เสียหายตลอดตั้งแต่วันเกิดเหตุ
เข้าใจแหละเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่
เธอเองก็มีลูกชายยังเล็กเหมือนกันนะคะ
ฟังเสียงเจ้าของสุนัขค่ะ
นั้นเราจะหาจากไหนให้เขาได้ เจ้าของสุนัขบอกว่าที่ผ่านมาก็คุยกับทางครอบครัวของเด็กนะคะ
เงินช่วยเหลือไป สองพัน บาทเบื้องต้นเป็นค่าเดินทางไปรักษาที่โรงพยาบาล
หลังจากนั้นก็โอนเงินไปช่วยเหลือเพิ่มอีกรวมแล้วที่ช่วยไปแล้วเนี่ย
ห้าหมื่นสองพัน บาท แต่ว่าจากการเจรจาเบื้องต้นผู้เสียหายบอกว่าต้องเยียวยา หนึ่งล้านสามแสนบาทภายในหนึ่งปี อ่า
เท่าไหร่นะ หนึ่งล้านสามแสนตอนแรกเขาเรียกสามล้าน อ่า
ตกลงกันได้หนึ่งล้านสามแสนภายในหนึ่งปีต้องจ่ายให้ครบ
แต่เจ้าของสุนัขบอกว่าเธอเงินไม่มากพอที่จะไปเยียวยาขนาดนั้นน่ะเธอบอกว่าให้จ่ายภายในหนึ่งปีใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่จ่ายนะขอผ่อนจ่ายได้ไหมสามปีได้ไหม ล้านสามแสนขอผ่อนจ่ายสามปี
แต่ผู้เสียหายบอกว่าไม่ได้อะค่ะเพราะว่าลูกชายเขาก็เจ็บหนักแล้วก็แผลมันไม่มันไม่ได้หายสนิทด้วยอะ
แล้วก็หลังจากนี้ลูกชายเขาก็จะไม่เหมือนเดิมครับทีนี้เจ้าของสุนัขบอกว่าเห็นใจเธอหน่อยได้ไหม
คุยกันอีกรอบนะขอคุยกันอีกรอบได้ไหมหาข้อตกลงร่วมกันยินดีที่จะเยียวยาตามกำลังที่มี
สามีของนางอังคณานะคะสามีของเจ้าของสุนัขค่ะนายสุทัศน์อายุสี่สิบเอ็ด
เขาบอกว่าปกติสุนัขทั้งสามตัวมันไม่ดุนะ แต่ละวันก็ปล่อยให้วิ่งเล่นอยู่ในฟาร์ม
ที่บ้านก็มีเด็กเล็กสุนัขก็เล่นกับเด็กไม่เคยกัด
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่ไม่คิดไม่ถึงว่าสุนัขมันจะไปกัดเด็กแบบนี้
ก็พยายามที่จะเยียวยาเด็กที่โดนสุนัขรุมขย่ำนะคะก็ตั้งแต่เกิดเหตุ
เด็กออกจากโรงพยาบาลมาพักฟื้นที่บ้านไม่ได้ปล่อยประละเลย
แต่ว่าหนึ่งล้านสามแสนภายในหนึ่งปีไม่มีจริง
หาเงินไม่ทันขอเป็นสามปีได้ไหมก็สุดท้ายก็ไม่รู้สิ
ตอนนี้มีแค่สองแสนอะจะจ่ายสองแสน
ทางครอบครัวเด็กที่บาดเจ็บก็ไม่ยินยอมอะค่ะ
ที่ไปต่อรองเขาว่าให้ให้ผ่อนผ่อน

เพราะว่ามันเยอะไป
ถ้าจะเอาเร็วเนี่ย
เรามีให้ได้แค่สองแสน
จะเยียวยาเบื้องต้นมีแค่สองแสนแต่ เขาไม่

ที่ว่าไม่ได้ปล่อยป่าละเลยหมายถึงว่าหมายคือดูแลตลอด
นี่นะคะทางครอบครัวของเด็กที่บาดเจ็บ
บอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
แต่ว่าทางเจ้าของสุนัขบอกขอคุยกันอีกสักรอบนึงนะ
แต่บาดแผลของน้องเขาก็หนักจริงอะนะ